อีกหนึ่งคดีสำคัญแล้วก็เป็นคดีใหญ่ที่หลายคนติดตามกันอยู่ก็คือ
ถึงวงการดาราหลายๆ คนรวม ถึงเบนซ์เรซซิ่งสามีของคุณแพทณปภา อืมครับ ค่ะ อืม
ล่าสุดนะคะตัวคุณแพทย์เองก็โดนหมายเรียกด้วยเหมือนกันในฐาน
สมคบกันฟอกเงินค่ะโดยหมายเรียกก็จะ
ต้องเข้าไปพบวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็บอกเลยนะคะว่าแพทย์ณปภาต้องชี้
แจงเรื่องของการหมุนเวียนเรื่องธุรกรรมการเงินให้สิ้นสงสัยให้ได้
พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกเลยนะคะว่า
หลังจากที่พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกนางสาวณปภาตันตระกูลหรือว่าแพทย์ณปภา
ภรรยาของนายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือเบนท์เรสซิ่ง
ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและสมคบการฟอกเงิน
รวมทั้งหมด สาม คน เข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงิน
แล้วก็ที่มาของทรัพย์สินในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ซึ่งถือเป็นหมายเรียกครั้งแรกค่ะ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนก็ได้รับการประสานจากทนายความของแพทย์แล้วนะคะว่า
จะเดินทางเข้าพบตำรวจในวันที่ สิบหก หรือไม่ก็ สิบเจ็ด มีนาคมนี้
โดยในวันที่ สิบสาม ถ้าแพทย์ไม่ได้เดินทางมาตามกำหนด
ก็จะมีการออกหมายเรียกครั้งที่สองก็คือวันที่สิบเจ็ดมีนาคม

และถ้าหากว่าแพทย์ยังไม่มาตามหมายเรียกครั้งที่สองอีก
คราวนี้ก็จะต้องดำเนินการออกหมายจับตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งขณะเดียวกันในวันดังกล่าวจะมีการแจ้งข้อกล่าวหา

จะต้องรอการสอบปากคำแล้วก็การชี้แจงในประเด็นต่าง
อย่างเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงินแล้วก็ที่มาของทรัพย์สินก่อน
แพทย์จะสามารถชี้แจงให้สิ้นสงสัยได้หรือไม่ได้ค่ะ
นอกจากนี้รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยังยอมรับด้วยว่า
อาจจะมีการออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเบนซ์
แล้วก็นายนัทพลนาคคำหรือว่าบอย
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเครือข่ายนายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาคนสำคัญเข้าให้ปากคำอีกหลายปาก
เพราะว่าการตรวจสอบเนี่ยพบพยานหลักฐานและความเชื่อมโยงถึงบุคคลหลายกลุ่ม
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้ว่าเป็นใครบ้างนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าตำรวจนั้นมีพยานหลักฐานพยานแวดล้อม
และข้อมูลการทำธุรกรรมทางการเงินที่ชัดเจน
ซึ่งถ้าหากหลักฐานเชื่อมโยงถึงใครก็จำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ